รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สมมุติเราร้องเพลงเร็วเนี่ยเราต้องพูดอะไรก็ได้
ให้เขาเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาเต้น
ไฟไหม้ไฟไหม้ อย่ายอมแก้ม เออ อะ มา เอาเลย
เคอร์ฟิวเคอร์ฟิวค่ะ
ที่บอกปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สนุก
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ทีมสลิดน้อยสามซ่าเร่งสปีด
ทำคะแนนตีตื้นทีมลูกไม้หลากสี
ด้วยการชนะในทุกครั้งของน้องออกัส

งัดไม้เด็ดอะไรมาสู้

ร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
เสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีนะครับ
มีความสามารถจะมาประชันฝีไม้ลายมือ

และทีมที่ชนะเลิศนะครับจะสามารถ

บาท ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับ
ก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
เหมือนกันถึง สามหมื่น บาท
ตอนนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านพร้อมรออยู่แล้วครับ

พ่อเจมส์พบนะครับและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเปิดศึกกันมา

สลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน

น้องบีเอ็มเลือกเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครนะครับ

เรื่องเพลงรักแท้ยังไงนะครับผม

ที่เลือกเพลงนี้เพราะว่ามันจะได้โชว์ลูกเล่น
หน้าตาแล้วก็ท่าเต้นครับ

วันนี้น้องแก้มเลือกเพลงรักแท้ยังไงนะครับ

อยากจะเพิ่มสีสันให้กับรายการค่ะ
แล้วก็อยากให้กรรมการเห็น
ความสามารถรอบด้านของหนู อ่าสุด

รักคุณยิ่งกว่าใคร รักแท้ยังไง

ไปชมกันเลยครับ

ลุย

สองคนนี้ครับบีเอ็มกับน้องแก้มเนี่ย

แล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับ

แหม

ส่วนน้องแก้มนะครับ ครับ วันนี้เขาก็จะมาแบบ

ไม่ใช่แบบเจนค่ะไม่ใช่นะครับ

ของเขา อันนี้ก็ออกจะเป็นตัวตนของเขาสักนิดนึง
เดี๋ยวไอ้ที่น้องแก้มมาอย่างนี้คืออะไร?

จะเป็นการประชันกันระหว่างลูกทุ่งปะทะสตริงครับผม

เด็กมาส่งนะครับ ได้ลูกไปดูตรงนู้นเลยนะขอบคุณพี่แป๊กคุณแพรครับ รอบที่หนึ่งยกที่แปดเริ่ม

ในรอบที่ผ่านมาบีเอ็มร้องเพลงอะไรครับ

เพลงช้าทั้งคู่ทั้งสองเพลงเลยนะ

ของหนูก็จะเป็นเพลงต้องโทษดาวแล้วก็ซ่อนกลิ่นค่ะ

ก็เพลงช้าอีกเหมือนกันนะครับ
รอบนี้ก็คงจะเป็นเหมือนที่น้องถนัด

โอ้โหอัคระ ไวแล้วนี่

เพลงไวแล้วนี่เพลงจังหวะแล้วละคุณ

เพลงไวเราก็เออเพลงอะไรวะ

พจน์

จับเท้าเราไปเร็วน้องแก้มแล้วลูก

เพลงรักแท้ยังไงค่ะ
รักแท้ ยังไงน้ำชา ของ

ทำไมเปลี่ยนแนวกันแล้วลูกมันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าให้ให้มันเห็นศักยภาพของเราเพิ่มมากขึ้น
อย่างนี้ นี่นี่นี่

ก็เพราะว่าเพิ่มสีสันให้กับรายการค่ะ
แต่เพลงเร็วเนี่ยพอมีการเต้นเนี่ย
สิ่งที่เรากลัวเลยก็คืออาการเหนื่อยหอบของเด็ก
เพราะว่าเด็กนะด้วยบางทีประสบการณ์เขานะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงเร็ว
แล้วก็ร้องด้วยเต้นด้วย

ให้จบเพลงโดยที่ไม่มีอาการเหนื่อย
รูผู้นั้นจะขึ้นมาสาธิตให้เราได้ชมกันครับ

เออ พ่อร้องไงก็ไม่เหนื่อยไม่หอบ
ก็แค่หายใจยังแย่เลย
เขาบอกกูรูเพลงเพลงเร็วเนี่ยนะ
พ่อโหพ่อคำบอดอยู่ใน วงการ ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ สั้นๆ ง่าย ๆ เขาไม่เต้นทุกคำ จำไว้แค่นี้ลูก ตรงไหนที่เป็น อ๋อ
เขาจะไม่ค่อยขยับเขาจะขยับน้อย
แต่พอถึงเวลาที่เป็นดนตรีเช่นเป็น intro เป็นโซโล่ โซโล่

เขาก็จะมีลูกจบลูกเปิดลูกโชว์
เขาทำแค่นี้เองก็จะทำให้การร้องเพลงเร็วเพลงนั้น

นะลูกนะร้องเพลงอย่างไรให้รอดจบเพลงโดยที่เราไม่มีอาการเหนื่อยคนดูดูแล้วก็ไม่อึดอัดแต่ร้องเพลงอย่างไรที่ร้องแล้วดึงใจเจ้าภาพว่าเฮ้ยต้องจ้างงานต่อแล้วล่ะ

มาหางานต่อแล้วล่ะ เชิญเจ้า หญิงแห่งวงการ ด้านหน้า เวทีครับ นี่ ต้องนี่เลยต้องนี่ เลยคน นี้เลยคนนี้เลย คนนี้นี่ เป๊ะเลย ค่ะ จริงๆแล้วนะคะเจ้าภาพที่เขาจ้างเราแสดงว่าเขาต้องชอบเรา คุณ ฝน
พอเรารู้ว่าเขาชอบเราเราต้องจิกเลยลูกเออ เออเออเออ อ่าเราต้องจิกไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องเล็งก่อนว่าเจ้าภาพนั่งอยู่ตรงไหนอ่า นั่งอยู่ตรงไหนเราก็ต้องไปเล่นกับตรงนั้นกับเจ้าภาพเยอะๆนะลูก
นะ งานนี้คือ อ่างานฌาปนกิจของคุณหอยอะไรอย่างเงี้ย งานนี้คืองานอะไรฮะคุณ เนี่ยงานเนี้ยฮะ งาน แล้วก็จ้างพี่ฝนมานะฮะ

เพลงนี้ขอมองให้กับเจ้าภาพนะคะ

เดี๋ยวคงต้องหางานต่อแน่ๆ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพด้วยค่ะ
เจ้าภาพเดินไปน่ารักมากเลยค่ะ เออเอ
ขอโทษนะฮะจำผิดมั้งฮะอันนี้คนขับรถเจ้าภาพ
ขอบคุณพี่ฝนมากนะพี่ฝนขอบคุณมากครับ
อีกหนึ่งกูรู ที่ สามารถร้องเพลงเร็วแล้วเนี่ย
คนนั่งไม่ติดต้องลุกขึ้นเต้นขยับตาม
นี่มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเพลง

ใช่ เออนี่ นะฮะ เชิญกูรูครับ
สมมุตินี่เป็นคนดูทั้งสองข้าง
เราจะต้องสมมุติเราร้องเพลงเร็วเนี่ย
เราจะต้องให้เขาเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาเต้น
เราต้องพูดอะไรก็ได้ให้เขาเนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ย
รู้สึกมีผลกระทบแล้วให้เขาลุกขึ้นมา

เอาละครับถ้าใครไม่ลุกนะครับขอให้หวยกินครับ
เทคนิคเทคนิคเทคนิคเทคนิค เทคนิคเทคนิคเทคนิคเทคนิค นั่งลงนั่งลงนั่งลงอาจจะมีผลกระทบไม่พอ
เขาถึงไม่ลุกอะนั่งลงนั่งลง

เอาละครับใครไม่ลุกขึ้นมาเต้นขอให้เป็นลิสีดวง
โอ้โหดูมัน นั่งล

นี่คือตัวอย่างพูดยังไงก็ได้ให้เขามีผลกระทบ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออบอกตามตรงนะ

บอกเลยถ้าใครยังนั่งอยู่อาจจะโดนไขว้ข้อก็ได้ มีไหมมี

ดนตรีมา เอาเลย

พี่มุก

นี่เอาเอานี่นะบอกตรงนะ

ครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ

บีเอ็มนะครับถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องแก้มบนที่ประจำครับ
บีเอ็มนะครับกับบทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร

ดี

หึงจนหัวใจว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ
ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้ใจคนมีประตู

ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอน

อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ไหน
ห้องหัวใจของคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร

ไม่อยากให้คุณเห็นใคร

เพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ

ฝากความรักจากใคร
จมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียง

ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ

รักแต่คุณ
รักแต่คุณ รักแต่คุณ
รักคุณหมดใจ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใคร
ไม่อยากให้ใครเห็นคุณนะ
เพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เดี๋ยวคุณรับฝากความรัก

รัก

ใคร

ร่องเสียงเขาอะ

กับเพลงเร็ว
หนูมีเสียงที่
นุ่ม แต่เป็นความ

จะก้อนโต เด็กตัว

เห็นสองท่านพูดถึงเรื่องความหวานของเสียง

มันเป็นเสียงต้นทุนของ บี เอ็ม อยู่แล้ว

พอมันหวานเพลงเร็วหวานมากมันจะไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่
แต่ผมบอกได้เลยว่าอย่างที่คุณพ่อบอก
ร่องเสียงเขาผมฟังเพลงช้าของเขามาแล้วใช่
เขาทำเพลงช้าได้ดีมากๆร่องเสียงเขา นะครับขอบคุณมากครับ เสียงดี ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ ขอบคุณค่ะ เด็
ครับ ฟัง บี เอ็ม ร้องแล้ว

รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
มอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ

วันนี้ก็จะร้องเพลงรักแท้ยังไงค่ะ
รักแท้ยังไงของน้ำชานะคะ
และเราจะได้เห็นอะไรจากน้องแก้มในโชว์นี้คะลูก
ก็จะได้เห็นการเต้นของหนูค่ะ
เวทีนี้จะลุกเป็นไฟเลยค่ะ

รักแท้ยังไงครับ
รักทุกคนนะคะ จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาดาดาจ้าจ้า
ดีดาดีดาดีดาดี

จาดีดาดีดาดาดาดีดา รักเอ
รักอาย
ก็เคยดูผู้คนรักกัน
ได้แต่มองคนเหล่านั้น
ยิ่งเห็นและฉันไม่เข้าใจ
ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจน
อะไรมันดีไม่ดี
ที่เคยมองเห็น กับแบบนี้

รักและเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง
รักแท้รักที่อะไร

หรือรักกางเกงที่นุ่ง

รักแท้ต้องทำอะไร

ไม่สนสายตาใคร
ซึ่งฉันไม่เข้าใจ

จะชวนเราให้ลองรักกัน

ว่ารักแท้นั้นคืออะไร
ถ้ามีเหตุผล
ที่ชัดเจน
ทำไมเราควรรักกัน
ถ้าฟังดูแล้ว

ฉันก็อยากจะรักดูสักที
รักแท้รักที่อะไร

ไม่สนสายตาใคร
ไม่ขอรักใครละกัน กรรมการลุกขึ้นเต้นได้นะคะ
รักแท้รักที่อะไร ตับไตไส้พุง
หรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดี
รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์
รักเพราะว่ามีจนมีสตางค์ให้จ่าย
รักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินหากัน
กุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน
ไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ
ไม่ขอรักใครละกัน จ้าจ้าดีดาดีดาดีดา
ดาดีดาดีดีดา จาดีจาดีดาดีดาดาดาดีดา
ต้องมาถามคณะกรรมการขออนุญาตให้เป็นเจ้าพ่อเพลงเหงาก่อนได้ไหมครับ ครับ

ขอบคุณมาก
น้องแก้มนะฮะจริง ๆ แล้วเพลงนี้เป็นค่อนข้างยากตั้งแต่ตอนขึ้น
จ้าดีนะนี่นะเสียงมันค่อนข้างที่จะโน้ตมันมันแกว่ง
โน้ตมันอะไรอย่างนี้มันทำคือมันค่อนข้างเพี้ยน
ต่ำลงมานิดนึงเพราะว่าเราเราเราต้องฟังเพราะว่ามันจะขึ้นยาก
เพราะว่าดนตรีมันยังไม่มา ดนตรีมันยังมาไม่ หมดไงมันลอยขึ้นมาเฉย
มันก็เลยทำให้น้องตรงนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเวลาร้องเพลงเร็วอะต้อง
ต้องฟังเบสกับไอ้กลองดีๆหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียง
เสียงมันจะแกว่งนะพยายามต่อไปครับน้องแก้มครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หอยมากครับคุณพ่อครับเป็นยังไงบ้างหลานสาว
มันต้องแยกออกมาเป็นสองส่วนนะแก้มนะ
ส่วนภาคของการแสดง การการเล่นการเล่นภาษาที่มาจากตา
จากแก้มของหนูจากรอยยิ้มจากภาษามือ
แก้มเก่งมากลูก เรื่องนี้ แก้มไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมละ ขอบคุณ ค่ะ
แค่นี้น่ารักสุดๆแล้ว แต่เรื่องการร้องเพลง
เสียงหนูก็ไม่ได้แพ้ใคร ปัญหาของหนูก็คือว่า
เวลาที่หนูเริ่มต้น หนูไม่ได้แกะโน้ตเพลงมา
ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย เขาจะมาจากการฟังก่อนลูก
เราจะร้องเพลงอะไรก็ตามเราจะฟัง
แล้วเราก็จะแกะโน้ตมาจนเราแม่นโน้ต
ร้องจนกระทั่งเสียงเราเนี่ยเท่าเขาเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาเรียกแกะโน้ตเพลงร้อง
จากนั้นพอเราร้องเองไม่ว่าจะมีดนตรีช่วย
หรือไม่มีดนตรีช่วยเราจะไม่เพี้ยนนะลูก

ก็ต้องแกะเนอะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการฟังพี่ฝนล่ะครับ

เพลงนี้พี่ฝนว่าพี่ฝนร้องเองก็ยากนะ

ยากอะใช่ไหมคุณเอเพราะว่า คือ เมโลดี้มัน โอ้โห โน้ตมัน

มันแปลกมากเลยอะมันขึ้นขึ้นลงลง
แล้วถ้าควบคุมมันไม่ได้อะ
เราก็ไปเลยเหมือนกันกลับกลับไม่ถูก
แต่ว่าแก้มทำได้เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองลูก
อาจจะยังมีแบบว่าปลิ้นไปบ้าง
คีย์เพลงที่มันแบบแกว่งไปแกว่งมาบ้างนะคะ
แก้มต้องฟังเยอะๆยิ่งฟังเยอะเท่าไหร่

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ
รักแท้รักที่อะไร
ตับไตไส้พุงหรือรัก

ครับ ครับ ก็มาสนุกเลยค่ะพี่แซค ปูน

แล้วก็อย่าลืม บี เอ็ม ของทีมเราด้วยนะ ลูกไม้หลากสี

อย่าลืมเชียร์ บี เอ็ม ทีมลูกไม้หลากสีของพวกเราด้วยนะคะ
สู้
น้องแก้มขอพลิกเกมเลือกเพลงป๊อปใสมาสู้
น่ารักคนละแนวแบบนี้กรรมการจะเทใจให้ใครช่วงหน้ารู้กันครับ
ทีมที่ชนะ คือทีม

แต่ก่อนจะฟังจากคณะกรรมการนะครับ
มาฟังจากพี่เลี้ยงก่อนครับพี่แซคชุมแพร
ก็อยากให้น้องนะครับจำคำ
พี่ฝนแล้วก็คุณปู่เอาไว้พัฒนาในตัวเอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นั้นเหรอฮะ
แล้วก็ ตากล้องอีกคนนึง
เออแซค คุณเหมือนขับรถเลยปั๊มอะขอบคุณ มากครับ ครับ พี่หอยพี่ หอยด้วยครับผม
ลืมพี่ไปซะเถอะครับ
ฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการนะครับ
ยกที่แปดนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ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

ให้ได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ประมาทพลาดพลั้งไม่ได้นะลูกนะช่วยกันเป็นกำลังใจให้
ค่ะก็การมารายการครั้งนี้นะคะ ก็เหมือนมาสอบปลายภาคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปปรับปรุงใช้นะคะ
ไม่เป็นไรนะแก้ม เดี๋ยวคราวหน้าเราก็ต้องมาแข่งกันอีก

อ่า จับมือกันอ่า
ชัยชนะในยกนี้ไปครองได้สำเร็จยินดีด้วยครับ
แต่แฟนทีมสลิดน้อยอย่าเพิ่งท้อ
รีบตามมาให้กำลังใจเด็กทั้งสามคนได้ใหม่ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่ายกที่เก้าครับ
จะเป็นการประชันกันระหว่าง

จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้าย
แม้โชคชะตาไม่เข้าใจ

น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา

แซค โอ้โห อ่ายากพอไหมพี่แซค โอ้โห